มาดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ

ซึ่งก็ได้มีการเห็นชอบโมเดล ร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ
เป็นการพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจของทางจังหวัด

จังหวัดร้อยเอ็ดถือเป็นพื้นที่ที่ถูกหยิบยกมาเป็นโมเดลหลายครั้ง
โดยเฉพาะครั้งนี้ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เลือกจังหวัดร้อยเอ็ดในการลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้หยิบเอาจุดแข็งของจังหวัดมาขับเคลื่อน
การพัฒนาจังหวัดเป็นร้อยเอ็ดโมเดล
ทั้งการพัฒนาด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวการลงทุน
และการพัฒนาระบบการบริหารการจัดการน้ำ
พร้อมกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคและจังหวัด
ให้เติบโตด้วยตนเอง ให้คนในพื้นที่ไม่ต้องย้ายเข้าไปในกรุงเทพมหานคร
ผมก็จะปรับเร่งให้เร็วขึ้น บางอย่างถ้ายังไม่มี เดี๋ยวก็จะหางบประมาณให้ไปดูที่ว่ามันเหมาะสมแค่ไหนอย่างไร ขณะที่นายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ผ่านมาสถานะทางเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ด

ได้หลักของประชาชนไม่แข็งแรง เพราะเป็นระบบการผลิตแบบดั้งเดิม
อีกทั้งมีความเสี่ยงต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
ทางจังหวัดจึงกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาด้วยโมเดลร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เพื่อใช้คุณค่าจากศักยภาพของจังหวัดที่มีอยู่ขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดให้มีความเข้มแข็ง
ทั้งทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยว รวมทั้งการศึกษา สำหรับแผนการขับเคลื่อนโมเดล ร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นั้น
จังหวัดได้เริ่มขับเคลื่อนไปแล้วบางส่วน โดยแผนการขับเคลื่อนโมเดลทั้งหมดจะดำเนินพร้อมๆกับยุทธศาสตร์ชาติ ห้า ปี และ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทในการขับเคลื่อนโมเดลนี้ ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน